อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับที่จังหวัดเชียงรายครับ
ผู้ชายคนนี้คืนวันก่อนไปงานสงกรานปาร์ตี้บ้านเพื่อน
พอวันรุ่งขึ้นก็จะขับรถกลับบ้าน
เสียหลักไปฟาดชนกับต้นไม้อัดก๊อปปี้เต็มๆ
ไฟลุกท่วมโดนไฟคลอกครับ
เขาติดอยู่ข้างในโอ้สงสารมากเลย เขารู้ตัวอยู่นะแต่เขาออกมาไม่ได้

ช่วยหน่อยช่วยหน่อยคน

คือรู้ตัวนะตะโกนขอความช่วยเหลือครับ
คุณผู้ชมพี่มิ้วแต่ว่าเขาออกมาไม่ได้
แล้วคนจะไปช่วยเขาออกมาก็ช่วยไม่ได้
เพราะว่าไฟมันลุกท่วมเยอะมาก โอ้โห

จนกระทั่งมาฉีดสารดับไฟนะฮะ
รถเก๋งคันนี้ชนฟาดเข้ากับต้นไม้ข้างทางครับ
นี่คือบริเวณถนนขึ้นดอยผาหมี
ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายครับ
อำเภอแม่สายอะ ไฟลุกไหม้ท่วมรถเลยครับ ค่ะ
คนที่อยู่ในรถคนขับคือนายคมสรรครับ
นี่นะฮะ สุดท้ายไม่สามารถช่วยได้ครับ

คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นแล้วว่าเกิดอุบัติเหตุ

แต่จังหวะจะเดินเข้าไปไฟมันลุกพลึบขึ้นมา

เลยรอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเพิ่มเติมก่อนฮะ
พ่อผู้ตายพอมาเห็นศพลูกชายบอกโอ้โหพ่อนี่เข่าทรุดเลยอะ
จะไปงานสงกรานบ้านเพื่อนคืนวันก่อน

เลยทำให้รถเสียหลักฮะไปฟาดกับต้นไม้
ลูกชายลงจากรถไม่ได้แล้วถูกไฟคลอกตาย

ค่ะเดินทางด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ